ครั้งที่ข่าวเช้าหัวเขียว

เราจะมีกิจกรรมไทยรัฐปันน้ำใจ

เอาปากกามาเอากระดาษมาไว้จดเลขบัญชี

มีวิวแชร์สักคันไหม

ลองดูฮะ ไทยรัฐปันน้ำใจมาหาครับผม

นี่คือบ้านของน้องนาโนคุณผู้ชม

ที่นั่งนะนั่นคือ

เรียกเหมือนแม่เพราะดูแล

นั่นคือคุณทวดอายุร้อยกว่า

นั่นคือคุณทวดอายุร้อยกว่านะครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปยี่สิบโล

ตอนกลางวันต้องกลับมาหุงหาอาหาร

ยายทวดร้อยกว่าเนี่ยกิน

เป็นอย่างนี้นะครับ
นอนแบบนี้มาสิบหกปีแล้ว

เบิร์ตเคยถาม ว่า

หนูนอนแบบนี้มาสิบหกปีแล้ว

เบิร์ต หนูไม่มีวันหายแล้วลองฟังหน่อยครับ
ตอนที่แม่ไปทำงานอะ

อ๋อแม่จะต้องกลับมาจากโรงงาน

โดยมีคุณทวดเฝ้าใช่ไหมลูก

ทุกวันฝนตกฟ้าร้องน้ำจะ

แล้วก็เสร็จปั๊บก็กลับไปทำงาน ใช่

ชีวิตก็จะจะวนเวียนแบบนี้ทุกวัน
ต้องรีบขี่รถ
ไม่งั้นไม่ทัน นี่ก็ทำ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางออนไลน์ก็ได้นะ

ถ้าไม่ได้จดแคปไว้หน่อย ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่ามีรถวิวแชร์

หรือใครอยู่ชนบุรีจะหาวิวแชร์มือหนึ่ง

พี่เบิร์ตแต่ว่าบางคนน่ะที่บอกว่าฉันก็

แค่แคปแล้วโพสต์ในโซเชียลของตัว เอง ใช่

พี่เนี่ยนะสะกดจิตสะกดใจนะ

หน่อย หนูต้องหนูต้องเข้มแข็งนะ เข้มแข็งนะ เข้มแข็งเพราะว่า

คุณแม่จะได้เลี้ยงหนู ดีไหม?
ได้ไหมแล้วเดี๋ยวอาเบิร์ตมาเยี่ยมอีกดีไหม

นะคะโอ้โห

คือเลขบัญชีเลยทิ้งไว้นาน
ทิ้งไว้นานธนาคารกรุงไทยสาขาอมตะนคร

เราตรวจสอบแล้วเช็คแล้วถูกต้อง

นางบูเลี่ยมคล้องนาวานะครับ

รถสักคันได้ไหมล่ะวิวแชร์เนี่ย
คนรวยชนบุรีเยอะแยะนะเบิร์ตขอสักคันได้ไหม

ไทยรัฐจะเอาไปให้ก็ไทยรัฐปันน้ำใจมา

ทีมงานโปรดิวเซอร์ทีมงานออนไลน์นะครับ

ของทางทีวีเอาของมา
นี่แหละครับมีใครบ้างล่ะนะครับ

น้องติ๋มโปรดิวเซอร์น้องเตย

ไม่เป็นไรนะครับมีของไปก็ได้

ขอช่วยน้องมาสักนิด

แบบนี้ โอ้นี่คนดูเราหลายคน

แคปไว้แล้ว บางคน่ บอกเดี๋ยวจะเอาไปแชร์ต่อ ใช

แล้วก็แสดงความสงสารน้องเขา
แล้วก็ครอบครัวของน้องเขามากันเยอะเลยนะครับ อืม